ล่ามือยิงรถส่งนม รัวกระสุนคนขับดับ ค่ะ
ผมขับมาสมมุติสมมุติน้ำแข็งเป็นเป็นเมียของพี่คน
ผมขับมา เฮ้ยเธอฉันง่วงอะเดี๋ยวเข้าข้างทางเธอขับต่อหน่อยดิ
ก็มาขับ มาขับ ไปนอนนอนข้างหลัง อ่า ผู้หญิงมาขับ
ผู้หญิง ขับปั๊บผู้ชายนอนข้างหลังแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม ขับอยู่ อืม
กระบะตีคู่ ตีคู่ยิงซะ เรียกว่ายิงถล่มดีกว่า ค่ะ อุ้ย อ๋อ
เมียตายแทนผัวครับ
เรื่องนับกระสุนปืนไว้ใจเรา
อ้ออ้ออ้ออ้ออ้อ ครบ รัวเลยอะ
กล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้ครับ
ถนนสายเอเชียหมายเลขสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้หมู่เจ็ดครับคุณผู้ชม
ตะบนนาโพอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
จับภาพนะครับขณะคนร้ายขับรถกระบะสีดำนะครับ
มายิงถล่มต้องใช้คำว่ายิงถล่มคุณผู้ชม ค่ะ
ยิงถล่มใส่รถเทรลเลอร์ยี่สิบสองล้อสิบเจ็ดนัด จากนั้นรถกระบะก็ขับผ่านหน้ากล้องฟู ไปนะครับเหตุเกิดเมื่อ
คอแขนชายโครงทั้งหมดเข้าด้านขวาหมดเพราะยิงแบบนี้ดูเจาะเนี่ยโอ้โหที่ตัวมี๑๑แผลใช่ไหมที่ประตูรถมี๑๗รูนี่แหละครับคุณผู้ชมขณะที่พี่สุวัสดิพหนยุทธ์อายุ๔๑นี่แหละพี่คนนี้แหละที่แคล้วคลาดสามีของผู้ตายเล่าบอกว่าเขากับเมียเนี่ยสลับกันขับรถมาจากสระบุรีนะครับจะไปส่งนมให้ลูกค้าที่สงขลา
เพราะว่ารถขับมาตลอดทั้งคืนก็ให้เมียขับแทน
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลยหลายนัดปั๊บได้ยินเสียงภรรยาร้องด้วยความเจ็บปวด
แต่คุณผู้ชมลองคิดดูดิ ภรรยาเนี่ยน้ำแข็ง

แต่ประคองเพื่อจะให้รถเข้าข้างทางอย่างปลอดภัย

เข้าทั้งหัวทั้งแก้มขวากกหูลำคอเนี่ยนะ

สัมปชัญญะสุดท้ายดอม โอ้โห

นางยุวดีหมวดเมืองชาวบ้านในพื้นที่
กรีดยางอยู่ฉันก็ได้ยินขนาดฉันอยู่ในสวนนะ

ต่อมาครับตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้ารถเทลเลอร์คันเกิดเหตุครับ
บันทึกภาพเวลาตีสามสิบหกนาที นะครับเป็นจังหวะที่เห็นรถกระบะสีขาว ค่ะ
ซูซูป้ายแดงจอดอยู่ริมถนนฝั่งซ้ายนี่นี่อันนี้ออกตัวไปแล้ว
นะครับ คือจอดอยู่ริมถนนฝั่งซ้ายเสร็จปั๊บ นี่นี่นี่พยายามตีคู่มานะ อ่า
ขึ้นประคู่แล้วจังหวะนี้คงยิงอะ จังหวะนี้คงยิงแล้ว
ยิงเสร็จปั๊บเร่งเครื่องออกไปไปไปไปแล้วหนีแล้วกูหนีแล้ว
นะครับโอ้โหแต่พอไปตรวจซ่อมกล้องวงจรปิดนะ
คันนี้ไม่ใช่รถต้องสงสัยเพียงคันเดียวนะ มีอีกสามคัน เอามีอีกเหรอ โอ้โห
เฮ้ยนี่มันทำกันเป็นขบวนการเลยดีกว่า มันทำเป็นขบวนการเลยดีกว่า
ค่ะมีการดูหาเป้าชี้จุดประคองพาหนีเหรอขณะที่ผู้สามีของผู้ตายนะครับ
เพื่อนร่วมงานให้ปากคำกับตำรวจโดยเพื่อนร่วมงานเล่าบอกว่ารถเทลเลอร์ส่งนมเนี่ย
ออกจากสระบุรีพร้อมกันหกคันก็ตามกันมาตามกันมาตามกันมา
พอแวะเติมน้ำมันที่สุราชไอ้ใครเสร็จอ่อนก็กลับออกก่อน
พอดีสามีภรรยาคู่นี้เสร็จก่อนไงนะขับออกจากปั๊มน้ำมันที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
แล้วคันอื่นค่อยตามหลังตามหลังห่างกันประมาณคันละสามสิบกิโลนะ
กระทั่งนะครับไปถูกยิงในที่เกิดเหตุปมสังหารคุณผู้ชมว่าเรื่องอะไรอะ
คุณผู้ชมว่าเรื่องอะไรหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องสัมปทานเดินรถส่งนมนะ
แต่ตำรวจก็ตั้งปมไว้อีกสองปมคือความขัดแย้งส่วนตัวของผู้ตาย
หรือสามีของผู้ตายและความขัดแย้งเรื่องธุรกิจ
สัมประธานธุรกิจส่งนมนี่แหละอ่านะครับมีสองอันมีมีสองอ่า
สมมุติฐานนะครับ ที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นโอ้โหนี่ อื